จากคดีที่นักศึกษาปวชนะคะอายุ สิบหก ปีค่ะ ถูกยิงแล้วก็ถูกนำศพเอาไปทิ้งไว้ที่ในร่องน้ำ
ในอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรมีคนไปพบศพตั้งแต่ช่วงเย็นๆของ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ผ่านมาสองวันเท่านั้นเองค่ะตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะตามจับกลุ่มตัวมือยิงได้แล้ว
สรุปไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันส่วนปมสังหาเนี่ยตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้
ในกลุ่มผู้ต้องหาถูกจับคดียาบ้าเกือบทั้งหมดเลย ผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะคิดว่าญาติของตัวเองนี่แหละ
ซึ่งเป็นผู้ตายเป็นสายให้กับตำรวจก็เลยลงมือฆ่านะคะจากกรณีที่นายไกรสอนสุธานี
หรือว่าน้องกล้าอายุ สิบหก ปีนะคะเป็นนักศึกษาปวชปีหนึ่งถูกยิงกลายเป็นศพแล้วก็ถูกนำศพไปทิ้งไว้ในร่องน้ำค่ะ
ในอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะคะโดยพบว่าหลังเลิกเรียนวันศุกร์
มีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มารับผู้ตายที่หน้าวัดแห่งหนึ่งก่อนที่จะขาดการติดต่อจากครอบครัวไปเลยค่ะ
นายสุคลสุธานีพ่อของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
อยู่หมู่บ้านเดียวกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเคยเล่นกับผู้ตายมาตั้งแต่เด็กแล้ว
พ่อบอกว่าแต่สิ่งที่พ่อสงสัยติดใจอยู่ตอนนี้คือสภาพศพของลูกตามร่างกายต่างๆมีรอยฟกช้ำหลายจุด
เหมือนถูกรุมทำร้ายไม่ใช่การถูกยิงที่ขมับจนตายอย่างเดียว
พ่อก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าจะมีผู้ก่อเหตุคนเดียว
แล้วก็ยืนยันนะคะบอกว่าถ้าตำรวจยังไม่จับผู้ต้องหาคนอื่นให้ได้ทั้งหมด
คลี่คลายคดีนี้ให้ชัดเจนจะไม่เผาศพลูกเด็ดขาดค่ะ
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ คิดว่าไม่ใช่หนึ่งคนแล้ว ไม่ใช่หนึ่งคนครับ ครับ ไม่ใช่หนึ่งคน ครับ ต้องมีผู้ช่วยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งคนนะ ที่เราคิดว่าไม่ใช่หนึ่งคนเพราะ อืมเพราะคนที่เข้าไปนี่ตัวตัวตัวรูปร่างเป็นไงฮะ ก็ผมไม่รู้กันครับ เล็กเล็กกว่าหรือใหญ่กว่า กับลูกชายอะ ตัวเล็กกว่านะ เพราะถ้าสู้กันนี่คิดว่า สู้ไม่ได้ สู้ลูกชาย เล็กกว่า ครับ คือคนต่อคนมัน มันสู้ได้ไอ้ตัวนู้นสู้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ผมจะไม่พบรู้ ผมจะเก็บศพไว้ ให้ชัดเจนหมดทั้งปีก่อน ครับที่กายหมดแล้วก็ผมจะ กับพ่อกับ กว่าจะคดีจะ ไม่ใช่พ่อของผู้เสียชีวิตท่านเดียวนะคะที่คิดว่าลูกเนี่ยถูกรุมทำร้าย
ป้าของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าต้องมีคนสั่งการแน่นอน
และน่าจะมีผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คน
นอกจากนี้นะคะคุณป้าได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่า
คาดว่าน้องกล้าเนี่ยน่าจะไปรู้เรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้ต้องหาและกลุ่มเพื่อน

ส่วนข้อมูลจากแฟนสาวของผู้เสียชีวิตอายุสิบหกปีเหมือนกันเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนร่วมแก๊งของผู้ต้องหา
ถูกตำรวจจับกลุ่มคดียาเสพติด
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะรู้จากเพื่อนของกลุ่มผู้ต้องหาได้ไม่นาน
จึงอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจผิด
ว่าน้องกล้าหรือผู้เสียชีวิตเป็นสายให้กับตำรวจ
จนเพื่อนในกลุ่มถูกจับไปเกือบหมด
ด้านคดีนะคะพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรบอกว่า
เรื่องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว
ส่วนสาเหตุไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะจะเสียรูปคดีนะคะ
และผู้ต้องหายังคงเป็นเยาวชนด้วย
อายุ สิบหก ปีนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่
จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปค่ะ